คุณผู้ชมค่ะวันนี้เข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะ
สำหรับการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูลลงรายมาตรานอกสถานที่ค่ะ
ซึ่งประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลก็ออกมายืนยันนะคะว่า
การย้ายเนื้อหาของมาตราเจ็ดให้ไปอยู่ในอำนาจการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ให้อำนาจสารรัฐธรรมนูลมากเกินไปค่ะ
ติดตามรายละเอียดจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากโรงแรมเลควิวรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับ

เข้าสู่ครึ่งทางของการร่างรัฐธรรมนูลลงรายมาตราแล้วนะครับ
โดยวันนี้นะครับ ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ก็ออกมายืนยันนะครับว่าการย้ายเนื้อหาสาระในมาตราเจ็ด
ให้กับสารรัฐธรรมนูญนั้นไม่ใช่ซุปเปอร์องค์กร
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทในวันที่สี่นะครับ
พิจารณาต่อในหมวดรัฐสภาในส่วนที่สี่บท
บทที่ใช้แก่สภาทั้งสองนะครับและส่วนที่ห้า
บทบัญญัติเกี่ยวกับการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
จากนั้นนะครับจะเข้าสู่การพิจารณาในหมวดคณะรัฐมนตรี
และคุณสมบัติของคณะรัฐมนตรี
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทนั้นยืนยันนะครับว่ากรทไม่ได้โอนอำนาจการวินิจฉัยมาตราเจ็ดกรณีไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบังคับใช้กรณีใดให้วินิจฉัยตามประเพณีการปกครองไปไว้ใน
แต่ให้ใส่ไว้เพื่อให้สารรัฐธรรมนูญนั้นเป็นผู้ชี้ขาด
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นซุปเปอร์องค์กรหรืออยู่เหนือทุกองค์กร
ไม่ก็เดิมมันก็เป็นอย่างนั้น
เดิมเขาปัจจุบันนี้เขาก็เป็นคนชี้

หรือหรือสมัยก่อนที่ไม่ได้มีคนไม่ได้เขียนไว้
เอาถามว่าเราเถียงกันไปแล้วแล้วถึงข่าวจะต้องชี้ใครจะชี้
มันก็ต้องไปสารรัฐธรรมนูลอยู่ดีแหละ
ในในรัฐธรรมนูญชั่วคราวไปอ่านดูให้ดีเถอะ
ก็จะเริ่มเขาเขียนแล้วเขียนว่าให้สารรับนูลเป็นคนชี้
ขณะเดียวกันนะครับนายมีชัยก็ยังระบุว่าในหมวดรัฐสภานั้น
เรื่องที่มาของสอสอยังคงหลักการเดิมไว้อยู่นะครับ
โดยใช้ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมการเลือกตั้งสสใช้บัตรใบเดียว
ยืนยันไม่ได้ทำให้รัฐบาลเกิดความแตกแยก
ส่วนที่มาของสวนั้นห้ามคู่สมรสหรือเครือญาติของสสลงสมัครสวนะครับ
เพื่อป้องกันการทะเลาะกันบนบันลังของสภา
นั้นระบุถึงการลงคะแนนเลือกตั้งสสนะครับว่าให้นับที่หน่วยเลือกตั้งได้เลยนะครับ
แต่ต้องทำแบบเปิดเผยโดยผู้ได้รับคะแนนสูงสุดจะได้รับการเลือกตั้ง
แต่หากคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือโหวตโนนั้นมีมากกว่าผู้ลงสมัคร
จะต้องเลือกตั้งใหม่โดยผู้สมัครรายเดิมนั้นจะลงสมัครครั้งใหม่ไม่ได้
ส่วนแนวทางให้พักการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่เกินห้ารายชื่อนั้น
ทางกรทมีมติให้พรรคการเมืองเสนอได้เพียงสามรายชื่อนะครับเพื่อความเหมาะสม
แต่ถ้าพักการเมืองเสนอชื่อซ้ำกันนั้นให้ถือว่าชื่อนั้นโมคะ
ขณะที่ในช่วงเช้าก่อนการประชุมนะครับกรทบางคนนั้นได้มาขอรับยาแก้ไอยาแก้เจ็บคอกับเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำโรงพยาบาลหัวหินนะครับ
ที่ทำหน้าที่ดูแลกรทตลอดการประชุมด้วยโดยระบุว่ารู้สึกเจ็บคอและยืนยันจะร่วมประชุมตามปกติ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็มีกรทหลายคนนั้นมาตรวจวัดความดันด้วย
การประชุมในวันนี้ก็คาดว่าจะเข้าหมวดคณะรัฐมนตรีได้ในช่วงบ่ายนะครับ
ซึ่งก็มีเรื่องที่สำคัญคือการพิจารณาที่มาของนายกรัฐมนตรี
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ขอบคุณคุณนำโชคด้วยนะคะไฮไลท์อยู่ที่ช่วงบ่ายนะคะ
เรื่องของที่มานายกรัฐมนตรีคาดว่าเดี๋ยวจะได้รู้แล้วล่ะ